การเมืองช่วงนี้ชิงไหวชิงพลิบกันหน้าดูเลยนะคะ
มีสามประโยคสั้นให้กับการเมืองในวันนี้
หนึ่งล้างหนี้ทั้งแผ่นดิน
สองเปิดตัวมิ่งขวัญร่วมทีม
และสามยืนยันไปทำงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
ถึงวันนี้ก็น่าจะพอรู้บ้าง ค่ะ พอจะเริ่มชัดเจนว่าท่านนายกไปต่อค่ะ ก็ก็สองปี
จะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดแล้วตอนนั้นจากนั้นมาก็ต้องมีคน ที่ใหม่ที่เหมาะสมที่ประชาชนยอมรับแล้วก็ทำต่อแค่นั้นเอง ท่านนายกขาแล้วแล้วข่าวที่ว่าจะไปรวมไทยสร้างชาตินี่ชัดเจนแล้วใช่ไหมคะท่านนายก อืมก็เดี๋ยวผมยังไม่ได้พูดแค่นั้นเอง
ถือเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุด
จากปากพลเอกประยุทธ์จันโอชา
หลังถูกนักข่าวทวงถามรายวัน

ท่ามกลางหลายพักการเมืองเริ่มเคลื่อนไหวกันอย่างหนัก
โดยเฉพาะวันนี้วันเดียวมีประเด็นใหญ่เกิดขึ้นหลายเหตุการณ์
ไม่ว่าจะเป็นพักเพื่อไทยเปิดแคมเปญซื้อใจประชาชน
ทั้งล้างหนี้ทั้งแผ่นดินเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาท
เงินเดือนปริญญาตรีสองหมื่นห้าพันบาท
สร้างงาน ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คนไทยต้องได้ค่า

พลังประชารัฐก็เปิดตัวมิ่งขวัญ
แสงสุวรรณมาเป็นขุนพลทีมเศรษฐกิจ
วางตัวคืนฉันเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
แถมจะได้แม่ทัพภาคใต้อย่างพินิษฐ์อินทรสมบัติ
ที่ตีจากพักสร้างอนาคตไทย
มาเสริมทัพอีกคนเร็วนี้
วันนี้ก็เป็นโอกาสพรรคพลังประชารัฐจะต้อนรับ
คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณนะครับ
เข้ามาอยู่ในพักซึ่งทางพักก็ขอแสดงความยินดีกับคุณมิ่งขวัญ
แล้วพักก็แสดงความยินดีกับตัวเองด้วยนะครับ
เพื่อที่จะช่วยกันในการที่จะทำให้ประชาชนได้อยู่ดีกินดีขึ้นนะครับ
แต่การที่พลเอกประยุทธ์บอกว่า
ยังมีเวลาที่จะประกาศตัวร่วมหัวจมท้ายกับพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างเป็นทางการ
ถือเป็นความชะล่าใจและประมาทคู่ต่อสู้อย่างมาก
เพราะอาจลืมไปว่าพักรวมไทยสร้างชาติเป็นพักน้องใหม่
จะมีชาวบ้านสักกี่คนที่จำชื่อพักได้
ฐานเสียงส่วนใหญ่จะมีแค่ภาคใต้
ถ้ายังอยากอยู่ในตำแหน่งนายกอีกสองปี
ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ควรจะต้องเดินเกมลุกจุดกระแสพักให้เป็นที่ยอมรับ
มากกว่าการแทงกักซึ่งไม่เป็นผลดีแน่นอน